มาดูเหตุสลดกันต่อที่ปราจีนบุรี
หญิงกัมพูชาวัย สามสิบสาม ปี
ถูกพบเป็นศพทิ้งบ่อเลี้ยงปลาในสภาพเสื้อ
ถูกถลกขึ้นเหนือบราวนม
คาดว่าน่าจะถูกข่มขืนแล้วก็ถูกฆ่าตายนะครับ
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็นำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นจากบ่อเลี้ยงปลากุ้ง
ตำบลบางปลาร้าอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ขณะที่ญาติเองร้องไห้เสียใจเมื่อเห็นสภาพศพ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางนาบรีตินอายุ สามสิบสาม ปีเป็นชาวกัมพูชา
เจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรพลิกศพในเบื้องต้น
พบว่าบริเวณข้อมือขวามีสร้อยข้อมือทองคำหนึ่งเส้น
ส่วนใบหน้ามีบาดแผลร่องรอยขีดขวน
เสื้อชั้นในด้านขวาถูกถลกขึ้นเหนือราวนม
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหกชั่วโมง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาพบศพแล้วก็มากู้ศพได้นะครับ
ส่งต่อศพนั้นไปยังโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
เพื่อให้แพทย์นั้นชันสูตรอย่างละเอียดว่ามีร่องรอย
ของการถูกข่มขืนหรือไม่
จากนั้นตำรวจได้เดินทางไปตรวจสอบสภาพบ้านพักไม่มีเลขที่
อยู่บริเวณข้างบ่อที่เกิดเหตุเป็นบ้านพื้นไม้

ข้างบ้านพบสังกษีที่มีร่องรอยการถูกงัด

แล้วก็ไฟฟ้าพัดลมยังคงเปิดใช้งานอยู่
ส่วนทรัพย์สินของผู้ตายทั้งสร้อยคอ
สร้อยทองคำหนักสามบาทแล้วก็เส้นหนึ่งบาท
อย่างละหนึ่งเส้นเงินสด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท
พร้อมกับแบงค์ดอลลาร์สหรัฐอีก หนึ่งร้อย ดอลลาร์
ยังอยู่ในกระเป๋าคุณไม่สูญหายไปไหน

ถูกคนร้ายฉวยโอกาสข่มขืนแล้วก็ฆ่า
ขณะที่สามีของผู้ตายออกไปจับปลากับกลุ่มเพื่อน
จากทรัพย์สินมีค่าภายในบ้านยังอยู่ครบ
ซึ่งตอนนี้ต้องรอผลพิสูจน์จากแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ในขณะนี้ผู้กำกับการสพบ้านสร้างเอง
สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่บ่อเลี้ยงปลาข้างเคียง

เนื่องจากคาดว่าผู้ก่อเหตุก็น่าจะอยู่ใกล้เคียงในพื้นที่เกิดเหตุนี่แหละครับ